คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันอันนี้เป็นคนสองคนที่เขาคบกันเป็นแฟนนะคะ
แต่ว่าไม่ได้กลายเป็นเรื่องของคนสองคนซะละ มีฝ่ายหญิงนำเรื่องที่เกิดขึ้นมาฟ้องสื่อสังคมโซเชียล ครับ อ่าฮะ ครับ
บอกว่าเธอเนี่ย คบกับแฟนหนุ่มมาสองปี
โดนซ้อมทำร้ายร่างกายไปสี่สิบสามครั้ง ค่ะ โอ้โหเยอะนะ ครั้งสองครั้งเนี่ยก็
โอ้โหก็รุนแรงแล้ว นี่ สี่สิบกว่าครั้ง ครับ ก็เจ็บ แล้วแถมยังนอกใจอีกด้วย
แล้วภาพที่ปรากฏอยู่นี้ก็เป็นภาพที่เนี่ยเธอบอกเธอถูกกระทำมา
เธอบอบช้ำไปหมดนะฮะ แล้วก็เป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียล
ไปกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้งอะค่ะเมื่อสมาชิก Facebook สาวคนนี้เนี่ย
เขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวของเธอแล้วก็เล่าบอกว่าหลังจากเลิกกับแฟนนุ่ม
ก็มีการเกิดประเด็นการทำร้ายร่างกายเธอระบุว่าเธอโดนทำร้ายร่างกาย
สี่สิบสาม ครั้งในการคบกันสองปี เธอออกมา ไลฟ์ชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ
ว่าโดนทำร้ายจริงทั้งต่อหน้าแล้วก็รับหลังคนอื่น
บางครั้งเนี่ยโดนทำร้ายต่อหน้าเพื่อนฝ่ายชายแต่ไม่มีใครห้าม
คบกันสองปีเธอโดนทำร้ายไปทั้งหมดสี่สิบสามครั้ง
แล้วก็ยังพบว่าแฟนนุ่มเนี่ยไปมีสัมพันธ์กับแฟนเก่าแล้วก็ผู้หญิงคนอื่น
ก็เลยนำเรื่องราวมาเตือนไม่อยากให้ใครมาเจอเหตุการณ์เหมือนกับที่เธอเจอมา
ฝ่ายชายค่ะฝ่ายชายเองก็ออกมายอมรับ
ออกมาบอกว่าทำร้ายร่างกายจริงแต่ไม่ถึงสี่สิบสามครั้งหรอก ครับ
ยอมรับว่าได้ทำร้ายร่างกายแฟนสาวอย่างหนักไม่ถึงหกครั้ง
คือฝ่ายชายเนี่ยโพสต์ออกมายาวมากเหมือนกันนะฮะ
บอกว่าผมเนี่ยกระทบไปหมดเลยผมก็เหนื่อยมากครับ
ผมจะพูดอธิบายในโพสต์นี้โพสต์เดียวนะครับคิดยังไงก็ช่างนะฮะ
ในโพสต์ที่เขาบอกว่าผมกระทืบเขาสี่สิบสามรอบเนี่ย
คือผมทำเขาจริงผมยอมรับแบบลูกผู้ชาย
แต่จะกระทืบทั้ง สี่สิบสาม รอบทั้งหมดคงไม่ใช่แน่นอนครับ
ผมทำเขาหนักไม่ถึงหกรอบในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา
ส่วนรอบอื่นก็แค่ทะเลาะ แค่ มีปากเสียงแบบปกติทะเลาะ กัน
ไม่ถึงขั้นกระทืบหนักเลยซึ่งเขาก็น่าจะรู้ตัวเขาเองดีนะครับ
ว่ามันมาจากสาเหตุอะไรแต่ผมผิดเองที่ได้ลงไม้ลงมือกับเขาหนักหกรอบ
นี่ชี้แจงไว้แบบนี้แล้วก็ข้อชี้แจงอื่นนะฮะ
บอกว่าในช่วงเวลาที่คบกันที่ผ่านมาตัวผู้หญิงเองก็น่าจะรู้ตัวเองว่ามีอะไรหลายอย่าง
ที่เคยทำให้มอบให้ที่ค่อยทำให้เขามาโดยตลอดอะไรแบบนี้อธิบายยาวเลยคุณนะ
คอยซัพพอร์ตเขาในทุกเรื่องหมายถึงฝ่ายชายบอกก็เคยซัพพอร์ตผู้หญิงเนี่ยมาทุกๆเรื่องเลยนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่ฝ่ายหญิงลงประจานเขา สาเหตุจริงมันมาจากอะไร
ฝ่ายหญิงคงจะรู้ตัวเองดี เออรู้ตัวเองดีในทุกๆเรื่อง ว่าเพราะอะไร
แล้วก็ขู่ผมมาแบบนี้เรื่อยมาบอกว่าจะประจานผมเหมือนกันค่ะ
นี่คือสิ่งที่ฝ่ายชายเขาเขียนออกมาเป็นข้อเลยนะประมาณสักห้าข้อ
ยาวเหยียดเลยนะ เออบอกเรื่องอื่นๆของเขาเนี่ยของผู้หญิงเนี่ย
ผมไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้นผมก็อยากให้มันจบนะฮะ
แล้วก็กราบขอโทษทางครอบครัวของน้องจริงๆก็กราบขอโทษทางครอบครัวของฝ่ายหญิง
จริงแหละเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องของคนสองคนแหละ
ถ้าลองพูดคุยกันได้เนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีเหมือนกัน
แต่ทีนี้พอเรื่องราวมาอยู่ในโลกโซเชียลกระจายออกไปแล้วเนี่ยนะคะ
แน่นอนมันก็ต้องมีความเห็นออกมาจากหลายฝ่ายที่มา ยังทั้งคู่
ไม่ ว่าจะเป็นให้กำลังใจหลายคนมาบอกให้เนี่ยค่ะครับ
ฝ่ายหญิงเริ่มต้นใหม่มีชีวิตที่ดีแต่ก็มีสาวๆส่วนใหญ่ที่เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ
ต่างก็บอกว่าถ้าเป็นฉันนะเจอถูกทำร้ายครั้งเดียวเนี่ยฉันก็ไปละ
ไม่มีให้อยู่ทำร้ายครั้งต่อไปหรอก
บางคนก็ไปดูโพสต์ที่ฝ่ายชายเขาแก้ต่างออกมาเนี่ย
ก็ไปบอกโอ้ถึงแม้ยังไงก็ตามเนี่ยจากครั้งเดียวคุณก็ทำแบบนี้กับผู้หญิงเขาไม่ได้
มันคือความรุนแรงยังไงมันก็ผิดเป็นคดีอาญาทั้งสิ้น
บางคนบอกให้ผู้หญิงไปฟ้องไปแจ้งความเอานะฮะนอกจาก ร้องเรียนทางสื่อแล้วนะครับ